เพราะว่ามีเรื่องเฉาเกิดขึ้นที่นั่น

ไปขอนักเรียนหญิงมีเพศสัมพันธ์

ทางด้านของจังหวัดเขาก็เลยมีการย้ายครูออกเลย

นายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน

ที่การจังหวัดกาลสินเขาออกมาบอกเลยว่า

มีการพูดคุยกับศึกษาธิการจังหวัดกาลสินแล้ว
เพราะมันกระทบต่อภาพลักษณ์ของครูเป็นอย่างมาก
ก็เลยกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคณะกรรมการ

ทำงานอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็รอบครอบที่สุด

และต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
ล่าสุดมีการย้ายครูคนนี้ออกนอกพื้นที่ไปแล้วนะคะ
เพื่อจะได้ให้การสอบสวนนั้นทำได้ง่ายขึ้น
กำชับผู้บริหารโรงเรียนต่าง
ให้ดูแลการปฏิบัติงานและนักเรียนอย่างใกล้ชิด

ผู้ปกครองหลายคนอยู่ไม่สุขแล้วล่ะค่ะ

คือเราเอาลูกไปไว้ที่โรงเรียนเนี่ย

ถูกไหมเขาบอกว่าครูนี่เป็นเหมือนพ่อกับแม่เลย
เพราะว่าต้องคอยอบรมสั่งสอนดูแล

และถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย

ความน่าเชื่อถือของสถานศึกษามันจะไปอยู่ตรงไหน

ว่าอีกไม่นานก็น่าจะทราบผลการสอบสวนแหละ

เหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยขึ้นเนี่ยมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ

ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาลสิน

เพราะว่ามีนักเรียนหญิงส่งข้อมูลมาบอกว่า
ถูกครูชายภายในโรงเรียนขอมีเซ็กซ์

จากนั้นก็โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยค่ะ
บอกว่าฟังแล้วแทบไม่น่าเชื่อเลย

ขู่นักเรียนห้ามนำมาแจ้งครู
ก็ครูสาวคนนี้เขาก็ออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม

ว่าให้ระวังพฤติกรรมครูที่คุกคามทางเพศแบบนี้